มาดูการลำเลียงศพที่คิดว่าคุณไม่เคยเห็นแน่นอนนะฮะ
ใช่ค่ะคือมันยากลำบาก

เป็นกระท่อมอยู่บนดอยอยู่บนเขาสูง
แล้วทางที่เข้าไปนี่มันวิบากมากคุณผู้ชม
ดังนั้นวิธีการที่จะลำเลียงผู้เสียชีวิตออกมา
ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้คุณผู้ชม
ข้างหลังขาวน่ะคือผ้าห่อศพผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถจักรยานยนต์วิบากเท่านั้น
ขึ้นไปถึงพื้นที่นี้ไปรับศพลงมา
เพราะว่ารถยนต์ขึ้นไม่ได้
บอกระยะทางเกือบร้อยกิโล

แล้วไปกันเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์วิบากห้าคันพร้อมกับผ้าห่อศพ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เป็นสมาคมกู้ภัย
วัดหมอนไม้จุดน้ำหลงอุตรดิษฐ์ค่ะคุณผู้ชม
คุณดูสิภาพนี้หลอนเหมือนกันเลยนะ
ใช่ซึ่งผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงอายุสักหกสิบถึงเจ็ดสิบปี
เสียชีวิตอยู่ในกระท่อมมันเป็นกระท่อมสำหรับเฝ้าสวน
กลางป่าและพื้นที่ตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างอุตรดิษฐ์กับแพร่
เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ดอยสูงเขตห้วยไร่บ้านนานกก
เขตติดต่อระหว่างอุตราดิษฐ์แล้วก็จังหวัดแพร่อย่างที่คุณบอก
ได้รับแจ้งเหตุแล้วกู้ภัยเนี่ยโอ้โหตอนแรกจะขึ้นไปกันยังไง
เตรียมอุปกรณ์รถไปไม่ได้เอารถจักรยานยนต์วิบากนี้ขึ้นไป

แล้วก็เอาผ้าห่อศพมาแบบนี้ให้อยู่ในท่านั่ง
เอาสายยางมัดไว้กับรถเนี่ยนะคะคือหันหน้าออกด้านท้ายรถ
แล้วกู้ภัยก็ขี่ลำเลียงศพมาที่วัดนะคะ
แล้วในพื้นที่เมื่อกี้เท่าที่ดูตามเส้นทางนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
พื้นที่มันเป็นเหมือนกับแบบดินลูกรังขุขระขลุขระค่ะ
มีฝนตกลงมาด้วยแหละบางจุดเนี่ยมันเป็นดินโครนเลย
แล้วรถมอเตอร์ไซค์วิบากนี่ก็จมไปเกือบครึ่งล้อเหมือนกันนะ
บอกเหตุซะหน่อยไหมว่าทำไมผู้เสียชีวิตถึงเสียชีวิตบนกระท่อมสูงแล้วนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทางเจ้าของสวนเองเนี่ย
เขาก็บอกมาบอกว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะมาเหมือนกับมาขโมยอาหาร
พวกแบบข้าวสารอาหารแห้งที่เก็บไว้บนกระท่อม
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ปีนขึ้นทางช่องแผ่นไม้ปูพื้น
ทีนี้พอได้อาหารแล้วก็ปีนลงในช่องเดิม
ปรากฏว่าแผ่นไม้มันไม่ได้งัดตะปูออก
มันก็เลยดีดพับหนีบลำคอจนเสียชีวิต
แล้วก็ศพก็ค้างคาอยู่ในกระท่อมจนเหม็นเน่านะฮะ

คนไปพบก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ขึ้นไปเก็บศพให้หน่อย
เจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปบนกระท่อมนี่แหละฮะเนี่ย
ลักษณะของศพเนี่ยเป็นแบบนี้ จนกระทั่งเอาลงมาด้านล่างได้แต่ทีนี้มันมีเรื่องดราม่าใช่ค่ะ
เพราะว่าลำเลียงศพมาแสนจะยากลำบากแล้ว
เพื่อจะมาทำพิธีเผาให้ผู้เสียชีวิตไปสู่สุขติ
แต่เขาบอกว่าวัดไม่รับเผา
ใช่เพราะว่าทางกู้ภัยเนี่ยเขาโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่า
ศพคนตายไม่มีญาติพวกผมหมายถึงกู้ภัยเนี่ยนะ
ก็ลำบากที่จะไปเอาออกมาเพื่อทำพิธีไม่ให้เน่าตาไม่ให้เน่า

ทีนี้คุณผู้ชมทางด้านกำนันตำบล

ก็บอกว่าขณะนี้เอาไปเก็บรักษาเอาไว้แล้ว
เอาศพไปเก็บรักษาที่โรงพยาบาลลับแลเอาไว้ก่อน
รอให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟังเสียงกำนันถวินปันตาหน่อยค่ะ
เราช่วยกันเผาดีไหมครับเอาไหมครับ รับเป็นเจ้าภาพเลยครับถ้าว่าทางกฎหมายไอ้อะไรเรียบร้อยหมดแล้วไม่ติดใจเอาความหรือว่ามีการพิสูจน์ทราบว่าเป็นใคร

ศลให้เนี่ยเดี๋ยวทาง กำนันตำ

เป็นเจ้าภาพชาปนกิจให้ครับผม
ครับโอ้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับครับสวัสดี

ครับครับสวัสดีครับผมครับครับจบนี้นะฮะ
เป็นศพสีทรงเหลืองนะครับเป็นเขตรับผิดชอบ
ของกำนันนะฮะที่บ้านนานกกหมู่อะไรครับกำนันครับ

ครับ ห้าหมู่บ้านนะครับกำนันเห็นเป็นไงมั่งครับเนี่ย ที่เขาอยู่ในป่านะถ้ามาว่าเหตุการณ์นี้ว่ายายแกอยู่ที่ในสวนมานานหรือยังครับเนี่ย ห้าหมู่บ้าน ก็ประมาณสองสามปีแล้วที่ลูกบ้านไปเจอ ครับครับ แล้วก็ ขอบคุณมากครับทาง นี่ค่ะ
ก็สรุปว่าทางกำนันเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าถ้า
ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพจัดให้เดี๋ยวทางชาวบ้านจะร่วมกันจัดให้
ใช่ค่ะแต่ทีนี้อยากให้ฟังทางฝั่งวัดบ้างคุณผู้ชม
เขาบอกไว้ใช่ไหมว่าวัดไม่ให้ความร่วมมือเรื่องของการเผาศพใช่ไหม
แล้วที่วัดไม่ให้เผาศพเนี่ยเป็นเพราะว่าผู้ตายเนี่ยไม่มีบัตรประชาชน
ไม่มีใบมรณบัตรแล้วก็ไม่รู้สาเหตุการตาย
และที่สำคัญคือผู้ตายไม่ใช่คนในพื้นที่

วัดก็เลยบอกว่าไม่สามารถเผาให้ได้
คือวัดเขาก็กลัวไงคะว่าจะมีปัญหาเรื่อง
สมมุตินะศพถูกฆาตกรรมอำพรางมา

วัดเขาก็เลยบอกว่าจะต้องมีญาติมาเซ็นรับรองการตายนะ
จะต้องมีใบมรณบัตรนะเพียงแต่ศพนี้ไม่มี
อันนี้คือเป็นเหตุผลของทางวัดก็เข้าใจได้นะ
แต่เรื่องนี้ทางกำนันก็น่าจะเป็นคนที่ต้องไป เอาข้อมูลมาตรงนี้
แล้วก็เซ็นยืนยันมีเอกสารอะไรรับรองเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เราให้เห็นถึงการลำเลียงศพลงมา
จากจุดที่เสียชีวิตมาที่วัดว่ามันลำบากขนาดไหน
อีกที่หนึ่งค่ะก็มีคนโพสต์เอาไว้
แต่นี่เขาไม่ได้ระบุสถานที่ด้วยนะคุณผู้ชม
คือเขาโพสต์บอกว่ามีศพอยู่ในคอนโด
แต่ห้ามนำศพเดินผ่านในคอนโด

ทีนี้กู้ภัยเขาต้องโรยตัวเอาศพลงมา
เดี๋ยวให้ดูภาพแบบนี้เลย
กู้ภัยต้องโรยตัวเอาศพลงมาแล้วก็มีคอมเมนต์ด้วย
บอกว่ากู้ภัยเจรจากับเจ้าของตึกแล้วแต่ไม่เป็นผลไง
ดังนั้นคือกู้ภัยเขาก็ต้องแบกรับหน้าที่หลายอย่าง
แล้วที่เขาทำเนี่ยเขาทำด้วยใจรักในอาชีพจริง
คือจะขนศพผ่านมาทางลิฟต์ก็ไม่ได้
ผ่านห้องอื่นลงบันไดก็ไม่ได้
หรือว่าจะมาทางไหนก็ไม่ได้ก็ต้องอย่างนี้นะฮะ
ฝนแบบเหมือนโรยตัวลงมานะฮะจากดาดฟ้าใช่ไหม

นะครับก็เป็นอาชีพของกู้ภัย
ต้องขนศพในทุกรูปแบบเลยนะครับ